ในวันนี้ผู้ประกาศข่าวและพนักงานของไทยรัฐทีวีนะครับได้ร่วมกันออกไปแจกพัดรวมทั้งน้ำดื่มครับให้กับประชาชนที่เดินทางไป
ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์นะครับและไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ที่บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง ติดตามบรรยากาศได้กับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
ไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวหรือมีฝนตกลงมานะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นจำนวนมาก
เพราะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์เพื่อปวงชนชาวไทย
ตลอดการคลองสิริราชสมบัติกว่า เจ็ดสิบ ปี
อย่างประชาชนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่คือชาวนาและเกษตรกร รวบรวมเงินที่ที่มีนะคะเช่ารถตู้ออกจากอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
เพื่อเข้ามาลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพราะอยากตอบแทนพระคุณของพระองค์ที่ทรงห่วงใยประชาชนตลอดมาค่ะ
ดีของปอนะเจ้า เนี่ยจะได้ก็บ่ถึงใจนะเจ้าอยู่บ้านก็กราบแล้วกราบแหมแล้วก็บ่ตึกใจนะเจ้า
อยากจะมาถึงตี แล้วก็มาถึงตีแต่วันวันที่สาวแปดเป็นบอกคือมาใหม่นะเจ้า

ประชาชนจิตอาสาร่วมกับผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางมาแจกพัดและน้ำดื่มให้กับประชาชน
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
และเป็นการทำความดีตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

หลายคนมักจะนึกถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การอยู่อย่างเพียงพออย่างพอมีพอกิน
เป็นหนึ่งในคำสอนที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน

แต่สามารถนำมาใช้ในชีวิตได้
อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันครับ
คำสอนของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ที่เราน้อมนำเอามาปฏิบัติอยู่ปัจจุบันนะคะ
ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
พอเพียงในที่นี้ก็คือว่าเรามีเท่าไหนเราใช้เท่านั้น
เราพอใจตรงไหนเราใช้ตรงนั้น

สำนักพระราชวังแจ้งนะคะว่า
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพระราชพิธี
บำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน
หรือการทำบุญอุทิศถวายแด่พระบรมศพ

ในวาระครบรอบวันสวรรคตครบเจ็ดวัน
เพื่อแสดงความกตัญญูกะตะเวทิตา
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ

รับส่งประชาชนเดินทางมายังท้องสนามหลวงค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ